เรื่องเกี่ยวทั้งคนกีฬาแล้วก็โควิด
สิบเก้า เมื่อวานนี้พี่ตกใจนะ ถูกต้อง
ขนาดรู้ชื่อคนคนเดียวก่อนตอนแรกเลย
โปรอาร์มกิริเดชอภิบาลรัฐ ติดโควิด สิบเก้า แป๊บเดียวเท่านั้นเองมีคนอื่นตามมาติดๆเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดสี่คนโปรอาร์มโปรโมโปรเมโปรแจน
ทั้งสี่คนเดินทางไปแข่งกอล์ฟอาชีพอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
แล้วปรากฏว่าไปติดโควิด สิบเก้า ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกทุกคนที่เกี่ยวข้องว่าเขาติด
แต่ตอนนี้เขาอยู่ในกระบวนการของการรักษาแล้วนะครับ
ยังมีอาการอยู่โดยเฉพาะเรื่องของลิ้นเนี่ยไม่รับรู้รสชาติ

ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการกีฬาเหมือนกันแล้วก็วงการกอล์ฟทั่วโลกพอสมควร
เพราะว่าโปรกอล์ฟชาวไทยสี่คนเขาเดินทาง ไปยังสหรัฐ
เพื่อไปเตรียมตัวลงแข่งขันกอล์ฟอาชีพ
เรื่องราวเริ่มที่โปรอาร์มก่อน
โปรอาร์มเนี่ยกิรเดชอภิบาลรัฐนะเป็นโปรกอล์ฟอันดับที่ สองร้อยสี่สิบสาม ของโลก
โพสต์เฟซบุ๊คว่าเขาติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เปิดเผยว่า
อังคารที่ผ่านมาเขารู้สึกว่ามันไม่สบายตัวนะ
มันปวดตัวก็เลยสงสัยหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่าสหรัฐเนี่ย
อันดับหนึ่งของโลกคนติดเชื้อคนเสียชีวิตแล้วก็ยังคงหนักอยู่ตอนนี้
เขาก็เลยไปตรวจนะฮะจากที่บ้านก่อนแล้วก็ส่งผลตรวจออกไป
สรุปว่าอ้าวเป็นบวกครับมีเชื้อโควิดสิบเก้าก็เลยต้องแยกตัวจากคนอื่น
แล้วก็แจ้งให้กับคนที่สัมผัสใกล้ชิดเขารับทราบ
นะฮะอาการล่าสุดของโปรอาร์มเนี่ยยังมีไข้อยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่สามารถจะรับรู้รสชาติได้นะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่ออเลนโดครับแล้วก็จะรีบรักษาตัวเองให้หายเพื่อกลับไปลงแข่งให้ได้
เร็วที่สุดนะฮะจากนั้นโปรอาร์มได้บอกกับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวี
ติดต่อไปบอกว่าตอนนี้มีโปรกอล์ฟของไทยอยู่ที่สหรัฐเนี่ย
มีโปรโมโมริยาจุธานุการกับโปรเมเอริยาจุธานุการ
รวมทั้งโปรแจน วิชานีมีชัยสามนักกอล์ฟหญิงของไทยที่จะไปแข่ง
หลังจากนั้นโปรเมครับเอริยาจุธานุการครับออกไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตั
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้
อาการตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วไม่มีไข้แล้วแต่ว่ายังคงไม่รับรู้รสชาติและกลิ่นได้
หายใจก็ลำบากแล้วเหนื่อยง่ายสุดท้ายตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งกอล์ฟอาชีพ
ระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ก็คือต้องถอนตัวรักษาตัวเองก่อนนะฮะ
อยู่ในรัฐฟอริดาแล้วที่นี่มีผู้ติดเชื้อนะครับนับจนถึงวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะ
วันเสาร์เนี่ยนะฮะตอนนี้กว่า แปดแสนเจ็ดหมื่น คนนะขณะที่ยอดของผู้ติดเชื้อรวมในสหรัฐตอนนี้
ยังอยู่ที่สิบล้านแปดแสนกว่าคน นะฮะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่เราทราบดีว่ามีโปรแจนด้วยนะฮะ
โปรแจนวิชานีมีชัยนะครับเธอมือสามร้อยสิบหกของโลกเธอยืนยันเช่นกันว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
สบายดีแต่ไม่รู้รสชาติของอาหารตามข้อความของเอริยากับโมริยานะครับ
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าถูกโพสต์ไว้นับตั้งแต่
ฉันพักอาศัยอยู่กับพวกเขาฉันก็ติดโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
สบายดีอาการก็คือสูญเสียสัมผัสของรสชาติ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับอันนี้ของโปรแจนวิชานีมีชัยนะฮะ
ก็คนที่แข็งแรงไม่ใช่ว่าจะไม่ติดโควิดสิบเก้าเห็นไหมนักกีฬา
อย่างฟุตบอลโมฮาเมดซาร่าก็ติดฉะนั้นเราต้องกาดอย่าตกนะครับ

ส่งกำลังใจให้ทุกคนหายป่วยโดยเร็วด้วย